เวลาที่เดินทางโดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้

นี่เราเล่าข่าวมาข่าวสองข่าวแล้วนะคะ
ดังนั้นมาดูเรื่องสถิติมาดูเรื่องตัวเลขกันหน่อยละกัน

นับตั้งแต่เมื่อวานคือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ไปจนถึงสองมกราคมปีหกสาม
ทีนี้มาดูหน่อยค่ะเพราะว่ายอดของวันแรกเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็มีการแถลงสรุป

เมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการรณรงค์
ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
นี่ค่ะเกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยหกสิบสี่ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสาม ศพ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบหก ราย
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็คือดื่มแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็ว
ส่วนยานพาหนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็แน่นอนค่ะคือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดบนถนนทางหลวงถนนในอบตหมู่บ้าน
แล้วจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็คือจังหวัดสุราธานี
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด
คือจังหวัดเชียงรายและจังหวัดประจวบคีรีขัน

ส่วนจังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุด
ก็คือที่สุราธานีค่ะ

ให้ความสำคัญกับการดูแลความปลอดภัย
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักสายรอง
กระทรวงสาธารณสุขเองก็ประสานให้จังหวัด
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อม
ที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็ยานผ่านะให้พร้อมเข้าถึงจุดที่เกิดเหตุ
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมไปเจออุบัติเหตุแจ้งเหตุได้เลยนะคะ

มีทีมแพทย์มีทีมพยาบาลพร้อมทั้งเครื่องมือฉุกเฉิน
พร้อมให้บริการอย่างทันท่วงทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
นายกเขาตั้งใจไว้นะอยากจะให้มันเป็นศูนย์ให้ได้
ร่วมด้วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยร่วมแรงร่วมใจกันด้วย